สำเร็จของวงการโต๊ะเล็กไทยนะครับยังคงต่อเนื่อง
เฉพาะในศักราชปีนี้นะครับโปรแกรมการแข่งขันมากมาย
ราวของสโมสรแล้วก็ในระดับทีมชาตินะครับ

ติดตามได้จากรายงานของคุณเกิดชัยคุณโทครับ
เพราะผลงานของทีมชาติและสโมสรของไทย
ประสบความสำเร็จขั้นสูงสุดในระดับเอเชีย
โดยทีมฟุตซอลชายถือว่าประสบความสำเร็จ
สามารถคว้าแชมป์อาเซียนได้เป็นสมัยที่ สิบสาม

คือการคว้าเหรียญทองกีฬาซีเกมที่ประเทศมาเลเซีย
ทำให้เป้าหมายที่วางไว้ถือว่าประสบความสำเร็จ

คือการตกรอบเอเชียนอินดอร์เกม สองพัน

รวมไปถึงการจบอันดับ สาม ของทีมฟุตซอล
อายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีชิงแชมป์เอเชีย
ทำให้พลาดคว้าตัวไปเล่นรอบสุดท้าย
กีฬายุทธโอลิมปิกเกมที่ประเทศอาร์เจนตินา

ถือว่าประสบความสำเร็จสูงสุดทุกรายการ
เพราะสามารถคว้าเหรียญทองได้ในการแข่งขัน
และยิ่งใหญ่ที่สุดคือการคว้าแชมป์เหรียญทอง
โดยการเอาชนะญี่ปุ่นแชมป์เก่า สาม สมัย

ให้กับวงการฟุตซอลไทยได้อีกครั้ง
เสมอสอง
ที่ประกาศศักดาความยิ่งใหญ่ในเอเชีย
โดยการคว้าแชมป์สโมสรเอเชียเป็นสมัยที่สอง
ด้วยการโค้นกิติประสานทีมแกร่งจากอีราน
สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ได้อีกครั้ง

เป็นสมัยที่ สาม ได้สำเร็จ
ขณะที่การแข่งขันฟุตซอลลีก สองพันสิบเจ็ด ปีนี้
ถือว่าสนุกเข้มข้นจนนัดสุดท้าย
คว้าแชมป์เป็นสมัยที่เก้าไปครองอย่างยิ่งใหญ่
ขณะที่อันดับสองการท่าเรือมีแต้มน้อยกว่าเพียงสองคะแนนเท่านั้น
ส่วนสองทีมน้องใหม่ที่ขึ้นชั้นมาเล่นในปีหน้า
และนี่เป็นเรื่องราวความสำเร็จของวงการฟุตซอลไทยตลอดปี สองพันสิบ
ที่สร้างความสุขให้กับแฟนฟุตซอลไทย
และแฟนกีฬาชาวไทยมาตลอดทั้งปี
ส่วนปี สองพันสิบแปด นั้นยังมีรายการสำคัญรออยู่
ของทีมชาติไทยและระดับสโมสร
แล้วพบกันใหม่ในปี สองพันสิบแปด นี้
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน